คุณผู้ชมคะมาดูหน่อยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับลูกเล็กค่ะ
วัยประมาณห้าเดือนครึ่ง
ซึ่งเป็นวัยที่แบบเขากำลังจะฝึกคว่ำอะ ครับ
แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเด็กเสียชีวิตนะคะ
ถามว่าทำไมอะผ้าห่มมาคุมทับลูกอยู่อะ
แล้วนี่ดูสิโอ๊ยกอดลูกอยู่แล้วก็ร้อง
มร้องไห้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่
เจ้าหน้าที่ตำรวจไปสอบถามเลย ต้องเตือนไปอุทาหรณ์เลย
เหตุนี้พ่อแม่ก็เผลอหลับไป ใช่
พลิกขึ้นมาไม่ได้อะ เหตุการณ์นี้เนี่ย
ตำรวจภูทรเมืองอุดรพร้อมแพทย์เข้าไปตรวจสอบ
เหตุการณ์ที่มีเด็กเสียชีวิตที่บ้านอำเภอเมืองจังหวัดอุดรนะคะ
จุดที่เกิดเหตุไปเจอเจอนางธนพร
อายุยี่สิบแปดปีกำลังอุ้มร่างน้องปุ๊บปั๊บ
วัยห้าเดือนครึ่งร้องห่มร้องไห้
คือแม่เล่าให้ฟังว่าแต่งงานกับคุณพ่อ
คุณพ่อสุวิทย์ก็มีลูกด้วยกันสองคนผู้ชายทั้งคู่เลย
คนแรกอายุขวบครึ่งค่ะคุณผู้ชม
อีกคนนึงคือนี่แหละน้องปุ๊บปั๊บห้าเดือนครึ่ง
แล้วคิดดูสิน้องปุ๊บปั๊บเป็นช่วงกำลังหัดพลิกคว่ำ
น้องก็ยังพลิกได้ไม่ได้แบบคล่องอะค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแม่บอกว่าแม่อยู่บ้านคนเดียว
พ่อน้องไปทำงานพอตอนเที่ยงปั๊บเนี่ยนะ
แม่กับลูกชายขวบครึ่งก็นอนอยู่บนที่นอนในห้องนี่แหละ
น้องปุ๊บปั๊บก็นอนคว่ำอยู่บนที่นอนที่พื้น
ทีนี้ตัวคุณแม่กับลูกคนโตน่ะหลับ
รู้สึกตัวตื่นอีกทีหนึ่งตอนบ่ายโมงครึ่ง
จังหวะนั้นที่แรกก็หาลูกอยู่นะ
เอ้ยลูกอยู่ไหนเปิดผ้าห่มออกเนี่ย
เจอปุ๊บปั๊บนอนคว่ำหน้าแล้วไม่หายใจแล้วอะ
ปากเปลือกตอนนั้นน้องปากม่วงคล้ำแล้วนะคะ
อุ้มลูกไปบ้านน้าเลยให้รีบพาไปโรงพยาบาล
แล้วสุดท้ายก็รู้ว่าน้องเสียชีวิตแล้วค่ะ
นิ่ง เขานิ่งปุ๊บหนูก็เลยตกใจหนูเลยอุ้มเขาน่ะวิ่งไปบ้านนะบอกว่าให้พาไปโรงพยาบาลพอมาหนูก็เลยบอกเขาว่าให้ช่วยเบื้องต้น น้องก็เลยปั๊มหัวใจ หนูก็เลยเป่าเป่าปาก เอาเอาเป่าปากแล้วพอมาน้องก็ฟืบขึ้นมา ฟืบขึ้นมานี่สีปากปกติเลย ตอนที่อุ้มไปเป็นสีม่วงอย่างนี้แต่
พอไปบ้านน้าน่ะเขาฟืบขึ้นมาคือสีปากเขาปกติเป็นแบบสีแดงเลยนอนขาดอากาศหายใจที่ผ้านี้มันปิดอยู่เนี่ย อืมนะฮะ
ก็คือให้คนช่วยนะแล้วก็พยายามกู้ชีพขึ้นมาแล้ว
ปากจากสีม่วงกลายเป็นสีแดงขึ้นมาหน่อย
แต่ปรากฏส่งโรงพยาบาลก็ต้องกู้ชีพกันอีกครั้ง

ใช่ค่ะคุณพ่อน้องก็บอกว่าตกใจมากนะ
พอแม่โทรมาบอกว่าลูกไม่หายใจแล้ว
ถามพ่อพ่อมีรางสังหรณ์อะไรไหม
สายหัวค่ะบอกไม่มีรังสังหรณ์อะไรมาก่อนเลย
ปั๊บลูกชาติหน้าถ้ามีโอกาสเกิดมาเป็นลูกพ่ออีกนะ
นี่คือคำพูดที่พ่อฝากบอกไปถึงลูกนะคะ
ซึ่งจากการชนะสูตรคุณหมอบอกว่า
เด็กเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจประมาณชั่วโมงหนึ่งเลยนะคุณผู้ชม

แล้วมีผ้าห่มมาคลุมอีกก็เลยหายใจไม่ออก
ทีนี้ทางคุณพ่อก็อุ้มร่างลูกมาที่บ้านปู่ย่า
แล้วก็ส่งร่างลูกให้กับคุณย่าได้ไปใส่ในโลง
บรรยากาศเป็นไปด้วยความเศร้าค่ะ

บอกว่าต้องดูแลลูกอีกคนนึงขวบครึ่ง

ใช่อย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้
คุณผู้ชมคือเด็กในวัยนี้บางทีเขายังไม่สามารถที่คือคอ
เขาก็โอเคอาจจะแข็งประมาณนึงแล้วแต่เขายังพลิกตัวอะไรไม่ได้
แล้วถ้าเกิดน้องไปคว่ำหน้าหน้าไปกดกับที่นอน
แล้วถ้าไม่ใช่ที่นอนของเด็กโดยเฉพาะที่มันสามารถระบายอากาศได้

คือเด็กเล็กจะต้องกังวลทั้งเรื่องพ่อแม่นอนทับ

ส่วนอันนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือเด็กอาจจะคว่ำหน้าหายใจไม่ออก
เพราะว่าอันนี้มีผ้าห่มมาคลุมทับอีกนะคะ
ก็เลยกลายเป็นความสลดที่เกิดขึ้นในครอบครัวนี้ค่ะ
เสียใจด้วยแล้วก็อย่างที่บอกว่าให้เป็นอุทาหรณ์เลยนะฮะ ครับ ใช่ค่ะ